คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่นครศรีธรรมราชมีอุบัติเหตุรถสิบล้อที่จอดอยู่เลนซ้ายสุด
เลี้ยวกลับรถกระทันหันนะครับทำให้จักรยานยนต์ที่ขี่มาเลนขวาพุ่งชนด้านข้างอย่างจัง
เหตุการณ์นี้ทำให้นักศึกษานุ่มวัยยี่สิบปีบาดเจ็บสาหัสนะครับส่วนคนขับรถสิบล้อทิ้งรถแล้วก็หลบหนีไป
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถสิบล้อที่จอดอยู่เลนซ้ายสุดกำลังเลี้ยวกลับรถตรงจุดเกิดเหตุ
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขับมาเลนขวาเบรกไม่ทันพุ่งชนเข้ากลางรถสิบล้อแล้วล้มลงถูกล้อรถทับได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงจุดกลับรถบนถนนมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในพื้นที่หมู่สามตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายสุประชัยนินวัฒน์อายุ ยี่สิบ ปี นักศึกษาชั้นปีที่ สาม ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เท้าซ้ายถูกล้อรถทับเป็นแผลชะกันรถจักรยานยนต์พังยับเยิน
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนคนขับรถสิบล้อได้ลงจากรถ
แล้ววิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุทันทีตำรวจสภ.ท่าศาลาอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนทางเท้า แล้วชนร้านขายเสื้อผ้าริมถนนเอกาทศรสอำเภอเมืองพิษณุโลก
ทำให้นายเข็มสังเกตอายุ สี่สิบสี่ ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
ข้าวของภายในร้านขายเสื้อผ้ากระจัดกระจาย ตรวจสอบภายในกระเป๋าสะพายของผู้ตาย
พบยารักษาโรคความดันโลหิตและเบาหวานรวมถึงมีเหล้าขาวอีกหนึ่งขวด
จากการสอบถามแม่ค้าหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนายเข็มผู้ตายไปดื่มเหล้าอยู่หน้าวัดจนเมาและจะลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำน่าน
แต่ถูกห้ามเอาไว้จากนั้นผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนเอกาทศรส
มุ่งหน้าสี่แยกวัดโพคาดว่าหากหลบฝาท่อระบายน้ำกลางถนน
แล้วพุ่งเข้าชนทางเท้าและศีรษะฟาดกับรั้วเหล็กดัดอย่างแรงจนเสียชีวิต
ที่จังหวัดอ่างทองเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์รับจ้าง
บนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามป่าโมกสุพรรณบุรีในพื้นที่ตำบลเอกราช
อำเภอป่าโมกทำให้นายสุบินโตนิ่มอายุหกสิบแปดปี
ผู้โดยสารที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างเสียชีวิตคาที่
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัสมีแผลชะกันที่ศีรษะ
กระดูกต้นขาหักทั้งสองข้างกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
ส่วนรถจักรยานยนต์ถูกชนพังเสียหายล้มอยู่กลางถนน
ห่างออกไปประมาณสามสิบเมตรพบรถกระบะจอดอยู่ริมถนน
หน้ารถมีร่องรอยถูกชนโดยมีนายอุเทนหมดมนทินอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นคนขับ
ทันทีที่รู้ว่าคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างเสียชีวิตคนขับรถกระบะก็ก้มลงกราบเท้าขอขมา
พร้อมกับเล่าว่ากำลังขับรถไปทำงานที่ธนาคารแห่งหนึ่งพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ถูกรถจักรยานยนต์รับจ้างตัดหน้ากระทันหันทำให้เบรกไม่ทันจึงเกิดเหตุเศร้าสลดขึ้น
ทางตรงอยู่แล้วครับจากสะพานประโมกเนี่ยครับไปทำงานที่วิเศษ
ลุงแกขับตัดออกมาเลยอะผมก็บีบแต่มาแล้วยาวมาเลย
แกก็ไม่หยุดมาถึงตัวเลย ตำรวจสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์
และนำตัวคนขับรถกระบะไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถกระบะคันหนึ่ง
เชิงสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรีถนนบรมราชชนนี
ในพื้นที่ตำบลหอมเกร็ดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
โดยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงจึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ
พบว่ารถได้รับความเสียหายทั้งคัน นายสมชายเพ็งตะโกอายุ หกสิบสอง ปี
เสียโรงกลึงคนขับรถกระบะคันเกิดเหตุบอกว่ากำลังขับรถไปส่งลูกสูบเครื่องยนต์ให้ลูกค้า
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับรถตามหลังมาบีบแตร่เตือน
เมื่อส่องกระจกหลังก็พบว่ามีควันออกมาจากท้ายรถ
และมีไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็วจึงรีบจอดรถข้างทางแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ
ตำรวจเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุและเตรียมหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ปิดท้ายที่จังหวัดชายภูมิเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำบนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง
สายชายภูมิศรีคิ้วในพื้นที่บ้านโคกแพงพวยตำบลละหาร
อำเภอจตุรัสแล้วตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
ทำให้มีผู้บาดเจ็บ สิบสาม คน ในจำนวนนี้อาการสาหัส หนึ่ง คน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล ตำรวจสอบสวนผู้บาดเจ็บทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ทั้งหมดเดินทางมาจากจังหวัดเลยเพื่อจะเดินทางไปขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
และจังหวัดสมุทรสงครามแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงคล้ายยางระเบิดดังมาจากล้อหลังก่อนที่รถจะหมุนคว้าง
ตกลงคูน้ำข้างทางผู้บาดเจ็บหลายคนตะเกียกตะกายออกมาจากรถ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์จึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ